คมออนไลน์กำลังแชร์เรื่องนี้แล้วก็วิพาก
วิจารณ์เรื่องนี้เอ๊ะคุณเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมแต่คุณมาเรียก
รถตรวจนะฮะแล้วก็เรียกรถของคุณป้าคันหนึ่ง เออขี่มอเตอร์ไซค์มาและปรากฏ ป้าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
ว่าเหมือนตรวจค้นกระเป๋าของคุณป้า ค่ะ

หรือเปล่านะครับไปดูคลิปคลิปนี้เพื่อให้เข้า
ใจกันก่อนเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ทำไมถ่ายไม่ได้พี่แล้วพี่โบกตรงนี้ทำไม ไม่พี่โบกคนอื่นเมื่อกี้ ของพี่โบกพี่รู้จักเองไงพี่โบก
อ๋อโบกนี่พี่ชายพี่โบกพี่เลยโบกตามแล้วมาถ่ายรูปพี่ชนทำไม แล้วพี่ว่าพี่สายสืบอะ

เสพติดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พี่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามพี่ ไม่ชื่อว่าพี่

เป็นตำรวจอะ มาเดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวนี้แหละพี่ให้ผมโทรมาเลยไหม ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวคุยกับพี่ชายพี่ก่อนคุยคุยกับพี่ชายพี่ก่อนพี่พี่ไม่อยากเคลียร์เพราะพี่เมา เฮ้ยถ่ายรูปพี่ พี่เมาแล้วเป็นพี่มาสืบทำไมถ้าพี่เมา
คนที่เป็นคนถ่ายและเป็นเจ้าของกล้อง

ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถของคุณป้ามา

และเห็นผู้ชายเสื้อเทาคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นสายสืบ

ส่วนอีกคนบอกว่าเป็นผู้กอง

พลเมืองดีถ่ายไว้เพราะว่าเห็นว่าผิดสังเกต
สองคนนี้แล้วก็มีผู้ชายคนอื่นอีกเนี่ย
อยู่ข้างถนนและพยายามเหมือนเรียกรถจักรยานยนต์ของผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยตรวจ

โดยเฉพาะรถของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะสุ่มตรวจกระเป๋า
อันนี้เป็นการตรวจอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเสม็ดที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เจ้าของคลิปสังเกตเห็นว่าชายกลุ่มนี้มีลักษณะอาการเหมือนคนเมาสุรานะครับ
ซึ่งคนสวมหมวกแจ็คเก็ตที่มีคลิปแดงอ้างตัวว่าเป็นผู้กอง
ส่วนคนเสื้อเทาอ้างตัวว่าเป็นสายสืบแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเมา
แล้วคนถ่ายว่าพี่เมาพี่มาสืบได้ยังไงใช่ไหม
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และน่าสงสัยจริงๆว่าสองคนนี้ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วผู้ชายที่เป็นพลเมืองดีก็เลยบอกให้ป้ารีบขี่รถไปเลย
ไม่ต้องสนใจเหตุการณ์นี้และตัวเขาก็โตเถียงกับผู้ชายสองคนนี้นะครับ
เจ้าของคลิปก็ถูกชายกลุ่มนี้ล็อกตัวแล้วก็ถูกกระชากระเป๋า
ก่อนที่เราจะได้ยินเสียงในคลิปนะฮะว่าชายคนหนึ่งสั่งให้ยัดยาใส่ในกระเป๋า
พร้อมกับจะขู่ทำร้ายไม่นานก็มีคนเข้ามาช่วยนะครับ
จากนั้นกลุ่มชายกลุ่มนี้ก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยครับ
ล่าสุดเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกับทางตำรวจจริงนะ
พันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษงามสง่าผู้กำกับการสพเมืองสุรินทร์
อันนี้ตัวจริง ไม่ใช่ตำรวจปลอมนะเราก็สอบถามผู้กำกับ
ภูมิกับบอกว่าได้สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าชายสองคนในคลิปไม่ใช่ตำรวจสพเมืองสุรินทร์
หรือเจ้าหน้าที่อาสาตำรวจหมู่บ้านแต่อย่างใด
เพราะเขาต้องตรวจสอบประวัติได้แหละมีภาพมีอะไรรู้เลย
โดยขณะนี้ได้ประสานให้ตำรวจชุดสืบสวนตามหาบุคคลในคลิปไปสอบสวนอย่างเร่งด่วน
แล้วก็จะเชิญผู้โพสต์คลิปเข้าสอบสวนอย่างละเอียดอีกด้วยนะครับ
ซึ่งหากพบว่าชายสองคนที่ปรากฏหน้าอยู่ในคลิปคือคนนี้กับผู้ชายอีกคนเสื้อคลิปแดงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจถือว่ามีความผิด
ก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ